คุณผู้ชมมีเหตุสลดที่เพชรบูรณ์ค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งตกบ่อซ่วมคือ
ฝามันเป็นฝาที่เก่าเป็นบ่อซ่วมร้างไปยืนอยู่บนฝา
แล้วฝามันแตกแล้วร่วงลงไปอืมแล้วคือบนดินเนี่ยค่ะ
ตอนแรกเขากำลังคุมรถไถดินปรับหน้าดินที่บ้าน
พอร่วงตกลงไปดินที่เขาเกลี่ยไถเนี่ย
ก็ไหลร่วงลงมาปิดทับอีกอ่าทีเนี้ยถูกทับดินทับ
เสียชีวิตอยู่ในบ่อซ่วมร้างอันเนี้ยค่ะคือโผล่เหลือมาแค่มืออะอืม
คนก็ช่วยช่วยขุดดินพยายามจะดึงร่างขึ้นมา
แต่สุดท้ายก็ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตนะคะตำรวจสพบ้านกลาง
อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะได้รับแจ้งว่ามีคนตกบ่อซ่วม
แล้วดินก็พังลงไปทับอีกก็เลยติดอยู่ในบ่อจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังนึงที่ตำบลปากช่องอำเภอหล่มศักดิ
กำลังถมดินกันอยู่เลยอะค่ะหลังบ้านมีบ่อทำด้วยท่อซีเมน
กว้างประมาณเมตรหนึ่งแล้วในบ่อนี้ล่ะค่ะ
มีร่างของนายสุวรรณอินทวงอายุห้าสิบห้าปีเสียชีวิตอยู่ในบ่อ
คือโผล่มาแค่มือ มือขวาโผล่มาจากพื้นดิน
เขาก็ช่วยกันโกยดินตักดินเพื่อที่จะช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายเนี่ยช่วยไม่ทันพอตักดินออกมา
พอเห็นศีรษะของนายสุวรรณคือเสียชีวิตแล้ว
ดึงขึ้นมาก็ไม่ทันแล้วอะค่ะก็ใช้รถแบ็คโฮลมาขุดข้างบ่อนะคะ
แล้วก็นำตัวขึ้นมาทุบบ่อต้องทุบบ่อก่อนถึงจะนำตัวออกมาได้
จากการสอบสวนก็คือนายสุวรรณผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ได้จ้างรถไถมาปรับดินที่หลังบ้าน ระหว่างนั้นนายสุวรรณกำลังเดินคุมรถไถอยู่นะ
เผลอไปยืนเหยียบอยู่บนฝาบ่อซ่วมร้างครับ
ซึ่งฝาบ่อตรงเนี้ยอยู่ระดับต่ำกว่ากองดินแล้วฝามันเป็นฝาเก่าอะค่ะ
พอเหยียบอยู่บนฝาเนี่ยฝามันแตก แล้วมันก็พัง
นายสุวรรณก็ร่วงตกลงไปในบ่อ แล้วดินที่อยู่ปากบ่อก็ไหลลงไปทับอีกแบบนี้ค่ะ
ก็เลยทับร่างของนายสุวรรณจมมิตรเลย ญาติญาติก็ช่วยกันขุดช่วยกันตักดิน
พยายามจะช่วยชีวิตเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่านายสุวรรณขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในบ่อแบบนี้
ญาติก็ไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตค่ะตำรวจก็มอบศพให้ญาติ
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ ครับ